เขาเก่งอย่างไรบุรีรัมย์จะผ่านได้ไหมติดตามได้จากรายงานครับ
ชื่อของทีมศรม่วงหรือซันเฟชเช่ฮิโรชิมา
เกิดจากการผสมคำระหว่างซันหรือเลขสามในภาษาญี่ปุ่น
กับคำว่าเฟรชเช่ที่แปลว่าลูกศรในภาษาอิตาลี
ซึ่งมีที่มาจากเรื่องราวของโมริโมโตนาริ
ขุนนางในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นที่ได้กล่าวกับบุตรชายทั้งสามว่า
ลูกศรดอกเดียวย่อมหักง่าย แต่ถ้ามัดทั้งสามดอกเข้าด้วยกัน

ก่อนจะใช้ชื่อว่าซานเฟรชเช่ฮิโรชิมา
พวกเขาเคยเปลี่ยนชื่อทีมมาแล้ว ห้า ครั้ง
โดยชื่อแรกคือโตโยโคเงียวซ็อกเกอร์คลับ
ซึ่งพวกเขาคว้าแชมป์เจแปนซ็อกเกอร์ลีก
หรือหลีกกึ่งอาชีพของญี่ปุ่นได้เป็นทีมแรก

ก่อนที่โยมิอุริเอสซีจะทำได้เท่ากัน

พวกเขาก็เปลี่ยนชื่อเป็นซานเฟรชเช่ฮิโรชิมา

ทัพสอนม่วงเข้าร่วมการแข่งขันปีนี้

แต่ไปได้ไกลที่สุดแค่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน